ผู้บริหาร ที โอ ที นำพนักงานกว่า สองพัน คนร่วมกันแปลอักษรเป็นข้อความ สิบเอ็ด รูปแบบติดต่อกันครับ
เพื่อสื่อถึงความตั้งใจที่จะน้อมนำพระราชปนิษฐานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
นายมนชัยหนูทรงกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททีโอทีจำกัดมหาชน
นำทีมคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยพนักงานของ ที โอ ที รวม สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน
ร่วมกันแปลอักษรข้อความ สิบเอ็ด รูปแบบติดต่อกันประกอบด้วย พระบรมสาธิสลักษณ์
รองพระบาททุกชาติไปและภาพของเลขเก้าไทยครับ
ล้อมรอบด้วยรูปหัวใจโดยพนักงานใช้เวลาการฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก่อนจะเริ่มแปลอักษรเป็นข้อความเพื่อสื่อถึงความตั้งใจที่จะสืบสารพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีและยืนสงบนิ่งเพื่อแสดงความอาลัย แปดสิบเก้า วินาที
ดาวเทียมหรือครูตู้เพื่อแก้ไขการขาดแคลนครูในพื้นที่ห่างไกลและยกระดับคุณภาพการศึกษาของเด็กให้เท่าเทียมกันระหว่างเด็กในเมืองกับชนบท เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
นอกจากนี้ ที โอ ที ยังจัดทำปฏิทินชุดดั่งของขวัญจากฟากฟ้า เก้าขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไป
เพื่อแจกให้กับประชาชน หนึ่งแสน ชุด ในช่วงพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ ปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน และสตมวาน หนึ่งร้อย วันครับ